ที่ตลาดแห่งหนึ่งอยู่ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
มีคนมาส่งแก๊สซึ่งเขาทำแก๊สตกพื้น
จนทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมา
แต่ทีนี้มีพ่อค้าคนหนึ่งค่ะช่วยไว้ได้ทัน
ก็คือฝ่าไฟเข้าไปเลยนะไปปิดวาวแก๊ส
แต่ทีนี้ตัวเองได้รับบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้าง
แต่ว่าก็ถือว่าช่วยที่เหตุการณ์อาจจะใหญ่กว่านี้
งั้นอาจจะระเบิดก็ได้ใช่ค่ะนี่คือสภาพบาดแผล
ขาทั้งสองข้างของนายชราพงศ์ธนกรรุ่งโรศอายุสี่สิบสามปี
เป็นพ่อค้าขายไก่สดเป็นคนที่วิ่งเข้าไปปิดวาวแก๊ส
จนทำให้ถูกเปลวไฟไหม้ที่ขาทั้งสองข้างเลยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ตลาดสดศรีราชาเขตเทศบาลเมืองศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่รับแจ้งก็เข้าไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุพบถังแก๊สนะคะขนาด สิบห้า ลิตร สองถังตกอยู่ที่พื้น
มีแก๊สติดไฟจำนวนมากพุ่งออกมาจากตัวถัง
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดในระแวกนั้นนะคะ
ช่วยกันใช้ถังดับเพลิงซึ่งอยู่ใกล้ตัวเนี่ย
ดับไฟไว้ได้ทันก่อนที่เจ้าหน้าที่จะดับเพลิง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะระดมฉีดน้ำเข้าระงับเหตุ
เหลือเพียงกลุ่มควันเท่านั้น
พบผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้หกคนด้วยกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จ
พระบรมราชเทวีณศรีราชา
นางกรกมลขาวชวีแม่ค้า
ขายก๋วยเตี๋ยวภายในตลาดสดศรีราชา
เป็นคนที่อยู่ในช่วงของการเกิดเหตุด้วยเล่าให้ฟัง
บอกว่าตัวเองกำลังยืนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ร้าน
เห็นพนักงานส่งแก๊สยกแก๊สมาสองถังด้วยกัน
ถังแรกเนี่ยพาดบ่าขวามา อ่า
ลงจากรถมาพาดบ่าขวามา
มือเนี่ยกำวาวแก๊สอยู่ด้านขวา
ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะคะที่ยกมาด้วยเนี่ย

ทีนี้พนักงานส่งแก๊สเสียหลักค่ะ
ล้มนะคะจนทำให้ถังแก๊สทั้งสองถังตกกระแทกพื้น
ทันใดนั้นก็มีแก๊สพวยพุ่งออกมาจากถังแก๊ส
ทีนี้แก๊สมันไหลไปไปติดไฟ

คือร้านก๋วยเตี๋ยวเขามีไฟอยู่แล้วไง

หลายคนก็กลัวแต่คนที่ไม่กลัวคือคนขายไก่
ไก่สดวิ่งเข้าไปปิดเอามือปิดวาวแก๊ส

ก็เลยทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้าง

ใช่ค่ะเอาฟังเสียงแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว

เรากำลังทำงานกันอยู่เขาเข็นแก๊สมาเสร็จแล้วเด็กก็มาทำแก๊สร่วงตรงนี้ ซึ่งไม่ได้มาส่งแถวนี้เลยจะไปส่งที่อื่นแต่เขาส่งผิดมาทำร่วงแล้วแก๊สมันก็พุ่งขึ้นทันที แล้วก็มาจวบกับไฟที่เราปิดไม่ทัน
เรากำลังจะปิดแต่ไม่ทันมันบึ้มบึ้มก็กระโดดหนีแล้วก็มีผู้ชายร้านขายไก่ชื่อหนึ่ง วิ่งมาปิดถังแก๊สในเวลาประมาณแป๊บนึงน่ะมันก็บึ้ม
เบลอล่มอยู่ตรงนี้นะคะ สีแดงไหม้ไฟหมดเลยค่ะ แล้วก็คนเจ็บร้านขายปลาเค็มก็บาดเจ็บค่ะ แล้วก็มีลูกค้าร้านก๋วยเตี๋ยวอีกสี่คนที่บาดเจ็บเยอะ
คนบาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นลูกค้าเป็นลูกค้าร้านขายก๋วยเตี๋ยว

ตำรวจเรียกตัวเจ้าของร้านส่งแก๊สมาสอบสวนเพิ่มเติม
โดยระบุบอกว่าจะยินยอมชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดจากเหตุการณ์นี้